ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับนะครับว่า
หน่วยข่าวกรองจะต้องปรับปรุงการทำงาน
หลังจากที่ปล่อยให้เกิดเหตุระเบิดขึ้นในหลายพื้นที่
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งปรับแผนการวางกำลัง
เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวด
พร้อมกันนั้นยังได้ขอความร่วมมือจากภาคประชาชน
หากพบเห็นสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เพราะทหารจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบ
กระทบสภาพแวดล้อมในการบริหารงานของรัฐบาล และขอให้ประชาชนดำเนินชีวิตไปตามปกติ อย่าวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้

การข่าวมองข้ามประเด็นใดไปหรือไม่
จากนั้นยังจำเป็นต้องปรับปรุงการทำงาน

ได้สั่งให้ทำแผนปรับปรุงและพัฒนางานด้านการข่าวแล้ว
นายสุวพันธ์ยังกล่าวด้วยนะครับว่าการสืบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
โดยตรวจพบพยานหลักฐานที่สามารถพิสูจน์หาแหล่งที่มาได้
โทรศัพท์มือถือและซิมการ์ด
แต่การสืบสวนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
เพราะต้องหาตัวผู้บงการผู้ก่อเหตุและก็ผู้ให้การสนับสนุน
โดยประเด็นความเชื่อมโยงกับต่างประเทศ
โดยส่วนตัวให้ความสำคัญน้อยที่สุด
เพราะข้อมูลข่าวกลองยังไม่พบการประสานงานใดๆจากประเทศเพื่อนบ้านครับ